ตุลาคมนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นเจ้าของมงกุฎเพชรหลายล้านบาทในปีนี้
แต่ว่าโอ้โหโพลนั้นโพลนี้ปาดซ้ายปาดขวากันไปตัวเต็งเก่งใครกันไม่ถูกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนมากในปีนี้นะคะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งรอบเลยที่แฟนนางงามต้องตั้งตารอนะคะ
นั่นเองค่ะบันเทิงไทยรัฐเลยพาไปหาโพลใหญ่หน่อยดีกว่า

หลังจากที่เก็บตัวกันมาเป็นร่วมเดือนแล้วเนี่ย
คนที่เห็นภาพทุกอย่างชัดเจนที่สุด
ใครกันบ้างนะคะถามกันตรงเลยดีกว่า
พี่ปุ้ยปีนี้มงอะพี่เคาะให้ใครอะไปฟังค่ะ
วันนี้พูดเลยว่าพี่ปุ้ยอยู่ในกองทุกวันตลอดเวลาเพราะปีนี้พี่ปุ้ยจะต้องมองด้วยสายตาและมองด้วยหัวใจของพี่ปุ้ยเองแต่บางครั้ง
คุณผู้ชมที่นั่งชมนั่งเชียร์อยู่เนี่ยไม่ได้มากินมานอนกับพวกเขาเราต้องดู
ค่ะนิสัยในกองเป็นยังไงมีวินัยไหมไอ้ที่บอกว่าเรียวยูเนี่ยกับสาธารณะกับความเป็นจริงที่เขาอยู่ในกอง
ในเวลาที่เขาเหนื่อยเขาหิวเขา
ต้องทำงานหนักที่แน่นอน คุณผู้ชมทางบ้านไม่ได้เห็น แต่พวกเราเห็นหน้างานเลิศหมดแต่คะแนนหลังบ้านพัง คุณไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
ก็ต้องตามนั้นบางคนบอกว่าระวังนะแม่
เดี๋ยวเข้ามาตะโกนกันเหมือนปีไหนเลยพี่ปุ้ยไม่ได้ดูปีนั้น

เดี๋ยวมีแจกลูกอมเดี๋ยวมีแจกลูกอม
เดี๋ยวคอแห้ง คอแห้งแล้วแจกลูกอม
เอาเป็นว่าเรียวยูนะคุณผู้ชมไม่ได้ตัดสินจากภาพถ่ายนะ
ดูทั้งหน้างานแล้วก็หลังบ้านด้วยว่าจะร่วมงานกันรอดหรือเปล่านะคะ
ก็หวังว่าจะได้ Miss Universe ที่ถูกใจคุณผู้ชมทุกคนนะคะ